คุณผู้ชมคะดูเรื่องคดียาเสพติดหน่อย
ผู้ต้องขังคนนี้เขาถูกจับอยู่ในโรงพัก

แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ออกอุบายบอกดาบดาบ

ดาบก็สงสารคือก็กังวลเป็นห่วง

ท้ายที่สุดแล้วผู้ต้องขังหนีออกมาได้
แล้วก็ขังตำรวจเอาไว้ในห้องขัง

ใช่เนี่ยภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเลยนะคะ
อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดหน้าห้องขังที่โรงพักเสนา
ตอนนั้นผู้ต้องหาคดียาเสพติด
คือนายอนันต์หรือว่าเบ้นโกมลวานิสอายุ ยี่สิบสาม ปี

เขาก็โวยวายเลยร้องมาบอกว่า
ดาบมีงูหลุดมาในห้องขังจะโดนงูกัดแล้ว
แล้วดาบเสื้อสีขาวเนี่ยค่ะ ก็เข้าไปก็เข้าไป
คือดาบตำรวจรัชดาสุภวงศ์
เพราะว่าดาบตำรวจนายนี้เนี่ยนะคะ
ทำหน้าที่เป็นสิบเวรดูแลห้องขัง
ก็เอาไม้หน้าสามไปด้วยนะถือติดมือเข้าไปด้วยจะไปตีงู
แต่ทีนี้ตอนนั้นเนี่ยนะ
ดาบตำรวจนายนี้ก็ยังระแวงว่าจะเป็นแผนการเพื่อหลบหนีของนายเบ้น
ต้องขังหรือเปล่าพยายามที่จะคว้าคอเสื้อเห็นไหม
จะดันให้ในเบนส์อยู่ข้างระหว่างที่ตอนนี้
เนี่ยดาบตำรวจหางูอยู่แล้วดูสิไม่ทันแล้วคือในเบนส์ก็รีบออกมา
แล้วก็ปิดประตูห้องขังล็อกเลยค่ะ
ดาบตำรวจก็ตะโกนร้องเรียกเนี่ยเอื้อมมือขึ้นมาเนี่ย

ท้ายที่สุดวิ่งหนีออกไปนะคะ
แล้วเดี๋ยวไปดูภาพวงจรปิดหน้าโรงพักนี่
ดาบตำรวจอีกนายหนึ่งนะวิ่งหนีไปจะไปจับ
สุดท้ายก็ล้มอะค่ะแล้วก็เลยทำให้ผู้ต้องหาหนีเข้าไปในป่า
เป็นป่าย่าอยู่ใกล้โรงพักนะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงตำรวจนายที่วิ่งตามผู้ต้องหา

อยู่ห้องขังไปไข่ให้มัน

แต่ตอนที่ผู้ต้องหาวิ่งออก
พี่วิ่งตามมาใช่ไหม ตามมาถึงตรงไหนอะคะ เออ ผมล้มหน้าบันไดอะหน้าบันไดโรงพัก แล้ว
ครับวิ่งออกขวาออกขวามาทาง ปากทางโรงพักมาเลี้ยวขวา
ซึ่งทางตำรวจนะคะได้ขอกำลังเสริมจากเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ตอนนี้ก็ปูพรมค้นหาในเบนส์
วิ่งเข้าไปในป่าย่าข้างโรงพักค่ะ
อยู่ห่างจากโรงพักประมาณสักสองร้อยเมตรคุณผู้ชม
คือก็หาตลอดเกือบทั้งคืนเลยนะ
แต่ก็มืดด้วยเลยยังไม่เจอวี่แววนะคะ

ส่งกำลังไปตามที่บ้านของนายเบนส์
แต่ณตอนนี้ยังไม่เจอตัวเหมือนกันนะคะ

เพื่ออนุมัติหมายจับในเบนส์ในข้อหาหลบหนีสถานที่กักขัง
ส่วนทางด้านดาบตำรวจรัชดา

แหมก็เป็นดาบตำรวจที่แบบเป็นห่วงอะนะ

ท้ายที่สุดแล้วต้องถูกตั้งกรรมการสอบนะคะ
เพราะว่าบกพร่องต่อหน้าที่ทำให้ผู้ต้องหาหลบหนีไปได้นะคะ